ทีนี้ล่าสุดเนี่ยคือลูกสาวเขาบอกอยากให้หมอปลามาที่บ้านหน่อย

นี่คือคุณแม่อายุจะเจ็ดสิบแล้ว
แขนท่านผอมกระหร่องเลยนะ ใช่ค่ะแต่ท้องเนี่ยมัน

แล้วอาการแม่แปลกด้วยนะบางทีงองแงเหมือนเด็กเลย
อยากกินขนมพอเห็นขนมเยอะแม่ตบมือดีใจดีใจ
นี่คือคนอายุ หกสิบเก้า คุณผู้ชม ลูกก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะมีกุมารทอง แฝง ร่าง ไม่ใช่ ก็แค่
มีผีเด็กแฝงร่างหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูข่าวนี้ ครับ
เพราะว่าตอนหมอปลาไปเจอคุณยายเนี่ยมีอาการยังไงนะคะ
นี่คือคุณยายสวยค่ะอายุหกสิบเก้าปียายสวยเนี่ยดูรูปร่างผอมนะคะแต่ ท้องเนี่ย ใหญ่มาก แล้วแม่เห็นอะไร บ้างไหม
ลูกสาวของยายสวยถ่ายคลิปไว้ ก็เอา คลิปนี้แหละส่งให้หมอ ปลาเอาไหนแม่บอกแม่เห็นผีแม่เห็นอะไร
บอกว่าหมอปลาอยากให้มาดูหน่อยว่าคุณแม่เป็นอะไร
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านยายสวยค่ะอยู่ที่อายุทยา
ก็คุยกับลูกสาวของคุณยาย ลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้อันนี้แหละ
คือสิ่ง ที่น่าจะเป็นต้น เหตุของเรื่องทั้งหมดหรือเปล่ากลัว แบบว่ามีวิญญาณอยู่ที่หอพักไม่รู้ใครแบบแทรกเข้ามาด้วยหรือ
คือลูกบอกแบบนี้ ห้าปีที่แล้วพวกเราก็ค้าขายกัน
น้องชายอยากค้าขายร่ำรวยไงปรากฏว่าน้องชายนะ เดินไป
แล้วไปเก็บกุมารทอง กุมารทองเนี้ยอยู่ใต้ต้นโพของที่วัด อ๋อ
แล้วลูกน่ะก็ไปเอากุมารทองน่ะมาขึ้นหิ้งบูชา
แต่ตอนเอามาดอมคุณผู้ชมพี่เบิร์ตค่ะไม่ได้ทำพิธงพิธีอะไรให้ถูกต้อง
แล้วพอเอามาบูชาที่ร้านนะนี่นี่เอามาละ มาบูชาเดือนเดียวอะ ครับ
เดือนเดียวเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์แปลกเพราะอะไรรู้ไหม

ก็หลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไป
ที่ตกมาอยู่ข้างล่างเนี่ยคือส่วนตัวเอาแล้วหัวล่ะ
หัวอยู่บนหิ้งเหรอ ใช่ หัวกุมารทองอยู่บนหิ้ง
แล้วถามว่าทำยังไงนี่ปรากฏว่าแม่น่ะ เอาโยนทิ้งน้ำ
แล้วถามว่าเอ๊ะตอนโยนทิ้งน้ำทำพิธีขอขมาอะไรหรือเปล่าเปล่า
แล้วหลังจากนั้นแม่เป็นไง ท้องเริ่มโตขึ้นโตขึ้น ท้องป่องเลย
ลูกพาแม่ไปหาหมอนะหมอบอกว่าอ๋ออันนี้เป็นอาการท้องมาร
น้ำในท้องเยอะต้องเจาะเอาน้ำออกแล้วหลังจากนั้นลูกสาวบอกว่า
อาการของแม่แปลกค่ะ บางทีเนี่ยงองแงหิวขนมเหมือนกับเด็ก ๆ เลย
ยิ่งคืนวันพระนะปกติคุณแม่อายุขนาดนี้แล้ว
ลูกจะนั่งต้องมีลูกหลานช่วยประคองใช่ไหม
ปรากฏคืนวันพระแม่ลุกขึ้นนั่งได้เอง
แล้วก็ร้องอยากจะกินขนมบางครั้งก็ตบมือ
ดีใจเลยเห็นขนมขนมขนมมาเยอะ
ก็เลยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกุมารทอง
เคยเอามาบูชาเมื่อห้าปีที่แล้วไหม

แล้วพอหมอปลามาหาคุณยายนะ
หมอปลาคุยกับคุณยายสวย

ยายสวยบอกฟ้องหมอปลาเลย

อ้าวแล้วที่ยายสวยอยากกินขนมอยากกินของหวาน
ก็แค่อยากกินของหวานมันไม่ได้มีเรื่องผีสางอะไร

เพราะว่าช็อตที่หมอปลาเจอยายสวย

เอาดูดูหน่อยค่ะ ช่วยด้วย มีอะไรก็ช่วยด้วย
ทรมานไหม ก็ปกติแหละ กิน กินเปลี่ยนแปลงไปคือหกล้มแล้วชอบกินแต่หวานหวาน

โอ้โห
เป็นยังไงเรา นะ เออ
พี่เบิร์ตเห็นอาการไหม มันยังไงน้ำแข็ง

เมื่อกี้ตอนให้คุณยายเปิดแมสเนี่ยโอ้โห
นี่ แสดง ว่า สามวันนี้ น่าจะ สัมผัส ได้
อ้วกกับหาวติดกันแล้วนะหมอปลาเนี่ย

ทีนี้หมอปลาก็เลยเรียก ครอบครัว ของคุณยายสวยเนี่ยนะมาคุยครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมตัวยายสวยเนี่ยมีสัมภเวษีอยู่นะ
อยู่ในร่างกายต้องทำพิธีปลดปล่อย
แต่แต่คุณผู้ชมฟังตรงนี้ หลังจากทำพิธีภายใน สิบสี่ วันน่ะ
พอปลดปล่อยไปแล้วก็จริงแต่ว่าตัวของยายสวยเองอะ
เหมือนกับแบบจะไม่แข็งแรงอะ อืม
แล้วพอทำพิธีเสร็จแล้วยายอาจจะเสียชีวิตไปด้วย
เอาไหมครอบครัวยอมไหมอยากทำพิธีอยู่ไหม
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาถามลูกสาวบอกว่าเอาจริงนะหมอปลา
ทุกวันนี้ไม่อยากให้แม่ทรมานหรอกอยากให้แม่สบาย
แต่แล้วแต่เลยก็ต้องอยู่ที่แม่เคารพการตัดสินใจของแม่
เนี่ยลูกร้องไห้ปกติลูกหลานเขาก็จะแค่ปรึกษากันถูกไหม อาครับ
แต่คราวนี้ลูกเดินไปบอกแม่เลยเล่าให้แม่ฟังเลย
แม่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะหมอปลาบอกว่า
ถ้าเกิดทำพิธีให้แม่แม่อาจจะตายได้ในสิบสี่วันนะ
ช็อกสิแล้วแม่ถามมาแบบก็บีบหัวใจเหมือนกันนะ
ลูกจะทิ้งแม่แล้วเหรอ ลูกสาวก็พยายามบอกแม่
หนูไม่ได้ทิ้งแม่นะให้แม่เลือกเองเอางี้ละกัน
คือไม่ได้เอาคำตอบจากแม่วันนี้แต่ถ้าเกิดว่าแม่พร้อม
หรือแม่ไม่พร้อมแม่บอกหนูนะแล้วเดี๋ยวหนูอะ
จะบอกหมอปลาอีกทีนึง นี่แหละค่ะ ครับ
เพราะว่ามันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องไงว่าเอ๊ะ
ถ้าเกิดจะทำพิธีแลกกับการที่เอาดวงวิญญาณ
เอากุมารออกจากร่างเอาพูดผีออกจากร่าง
แต่คุณแม่จะไม่มีชีวิตอยู่ครอบครัวยังจะให้ทำพิธีอยู่ไหม